เฉพาะนางเอกสาวสวยสายบุญคนนี้ค่ะ
เบลล่ารานีนะคะที่ได้ไปร่วมงาน
กระถิ่นพระราชทานที่จังหวัดสกลนครคุณผู้ชม

สวยออร่ามากจริงคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้ค่ะที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร

เบลล่ารานีค่ะเดินทางไปร่วมงานกระถิ่นพระราชทาน
พร้อมกับคุณแม่ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
แล้วก็ผู้จัดละครชื่อดังพี่หน่องอรุโนชาค่ะ
ในช่วงบ่ายทางวัดก็มีการทำพิธีบวงสวง
แล้วก็อันเชิญปลียอดทองคำ
ประดิษฐานบนยอดพระธาตุคุณผู้ชม
โดยตัวของเบลล่าเองนี้นะคะได้ร่วมถวายทองคำหนักกว่าหนึ่งร้อยสามบาทคุณผู้ชม
เพื่อหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุมนั่นเองค่ะ
ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานบุญเป็นประจำปีนี้ก็จำนวนมากอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มาดูน้องเบลล่าด้วยนะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเบลล่านี่นะคะมีความผูกพันกับที่วัดพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนครเนี่ยจริงๆนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเธอก็ได้มาร่วมรำบวงสวงพระธาตุด้วยค่ะ
แต่งกายด้วยชุดชนเผ่าภูไทยเนี่ยปีที่แล้วเลยสวยงามอ่อนช้อยมากค่ะ
เป็นที่ตรึงตาตรึงใจของพี่น้องชาวสกลมากค่ะ
นุโมทนาบุญกับเบลล่าแล้วก็ผู้ร่วมทำบุญทุกคนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกไว้แบบนี้นะคะว่าพระธาตุเชิงชุมเป็นความเชื่อคุณผู้ชม
เวลาเราทำบุญพระธาตุมันอยู่สูงสุดใช่ไหมคะสูงสุดเนี่ยจะทำให้อันนี้เป็นความเชื่อ
ส่งให้เรามีชื่อเสียงแบบอยู่จุดสุดยอดนะคะ

ใช่เหมือนน้องเบลล่าแบบนี้เนี่ยแหละค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณผู้ชม